สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

สถานการณ์เป็นอย่างไรภาพแรกที่เราจะมาชมกัน
ค่ำคืนนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม

อยู่เหนือท้องฟ้า

ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ

สังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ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

ก่อนที่จะขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนนั้น
จะสามารถพัฒนาความเร็วลมเป็นระดับโซนร้อนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นก็จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนในช่วงกลางดึกคืนนี้
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ต่อไปไปสลายตัวที่บริเวณทางตอนบนของสปปลาว
ในช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับ
จะสังเกตว่าพายุลูกนี้จะสลายตัวก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย
แต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไป
จะพบว่าถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แต่ก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
โดยเส้นสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
เรียกว่าร่องมรสุมหรือว่าร่องฝน
ซึ่งจะเป็นแนวที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวผ่าน
สังเกตว่าพายุลูกนี้นะครับมีการอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็เคลื่อนที่ตามเส้นสีฟ้าไปยังหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมนะครับ
ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศอินเดีย
นั่นก็หมายความว่าเส้นทางที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะเคลื่อนที่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเราด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะครับว่าตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปจุดไหน
จะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้บ้างนะครับ

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก
สีม่วงสีน้ำเงินเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับ
รองลงมาก็จะเป็นสีส้มเหลือง
จะสังเกตว่าในช่วงสองทุ่มคืนนี้ฝนเริ่มมีการก่อตัวแล้วนะครับ
บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนม
คำนวณต่อไปครับกลางดึกครับกลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับหลายจุดเลยทีเดียวตกไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมอุดรธานีขอนแก่นเลยมุกดาหาร
คำนวณต่อไปนะครับช่วงเช้าวันพรุ่งนี้สายหน่อยเนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนก็จะเริ่มแพร่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
ไปดูกันนะครับว่ามีจุดไหนบ้างคำนวณต่อไปเลยครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับ
แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคอีสานยังคงมีโอกาสเจอฝนอย่างต่อเนื่อง
การว่าในพื้นที่ภาคเหนือหลังจากช่วงสายวันนี้
กลุ่มฝนนั้นก็จะขยายพื้นที่เป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จะมีโอกาสตกตลอดทั้งค่ำคืนไปจนถึงวันเสาร์
ดังที่จะคำนวณต่อไปนี้นะครับจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนนั้นปกคลุมเป็นวงกว้างครับ
ช่วงบ่ายของวันเสาร์ครับกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุลูกนี้จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ
กระจายตัวบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเรา
แล้วก็เคลื่อนที่ต่อไปยังประเทศพม่าในช่วงหลังบ่ายสามโมงครับ
นี่คือลักษณะการก่อตัวของสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นณขณะนี้
และอย่างที่บอกครับนอกจากพายุลูกนี้จะเหนียวนำให้เกิดฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแล้ว
ยังทำให้เกิดคลื่นด้วยเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
กำลังความรุนแรงของพายุลูกนี้นั้นก็มีการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งขณะนี้เองมีการพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากเราซูมออกมาจะสังเกตว่ามีการดูดกระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมขณะนี้เองมีกำลังแรงครับ
ส่งผลแน่นอนต่อสถานการณ์คลื่น
เน้นก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบน
ใครที่จะออกเดินเรือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมต้องระวังนะครับ
เพราะว่าคลื่นนั้นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ทั้งเรื่องของฝนทั้งเรื่องของคลื่นที่ต้องมาย้ำเตือนกัน
และนี่ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือการติดตามการพยากรณ์อากาศ
รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ